ว่าความรักมันใช้คำว่าถูกผิดไม่ได้
ความรักอะคือการไม่ตัดสิน
และมองในมุมที่เข้าอกเข้าใจและมีเมตตา

ความรักเป็นความสวยงามของชีวิต

อ่าถูก ต้อง อืม เพราะฉะนั้นการที่มีคนคนหนึ่งมอบความจริงใจให้กับเรา
มันเป็นเรื่องที่เราต้องเห็นคุณค่า อืมแล้วเรา อืม
ต้องอย่าทำลายมัน ค่ะ เราต้องรักษามันไว้ อืม อืม คิดยังไงกับคำว่าของเล่นไฮโซ

บางคนก็บอกว่าไฮโซเป็นของเล่นดารา
บางคนก็บอกว่าไฮโซดาราเป็นของเล่นไฮโซอะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่มุมมอง ของคนค่ะ ครับ
ไม่ได้คิดอะไร เพราะมินมองว่า

มันเกิดจากความจริงใจและความตั้งใจ
ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนไปสู่คนรักคน
ไปสู่คู่รักคู่แต่งงาน ค่ะใช่ ครับ
ก็ทำไมไม่มองว่าไฮโซเป็นของเล่นดาราบ้างอะคะ
เลิกกันก็เป็นร้อยหนตั้งแต่ปีแรกๆ

ปีแรกอะมันเป็นการปรับจูน
ช่วงแรกที่คุยกันก็ยากพอสมควรค่ะ

ถ้าถอดใจตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีวันนี้
ซึ่งมินมองว่า
การที่เราจะมีใครสักคนน่ะ
มันเหมือนมันเหมือนวงกลมสองอันอะ
ที่ตอนแรกก็มีแค่ตัวเองกับตัวเอง

แต่มันคือความเข้าใจและการเห็นอกเห็นใจกันค่ะ
ที่ที่จะเติบโตไปพร้อมๆกันโดย
เราก็นั่นคือสเปซของเขา
และในจุดที่เป็นของเราเนาะในจุดที่เขาอาจจะไม่ต้องเข้าใจหรอก

สำหรับความรักครั้งนี้อยากจะบอกอะไรกับเขา
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณสำหรับการให้เกียรติมินอย่างสม่ำเสมอ
ไม่ว่ามันจะเกิดจากการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม
แต่สิ่งที่มันสัมผัสได้ก็คือ
ก็ขอบคุณสำหรับการจริงใจครั้งนี้ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป